ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน
คู่กัดสะบัดข่าว

ใช่ครับแหมพี่เอางี้
โอ้โหวันนี้มีเรื่องอยากจะเล่า

ผมไปโรงพยาบาลมา
แต่โอ้โหเสียใจอะพี่

งั้นเชิญคุณผู้ชมเลื่อนไปดูช่องอื่นเลยครับ

ใช่ยังไงคุณชิสาเล่าให้น้องฟัง

คุณเลื่อนนัดหมอก็ได้ถ้าคุณไปเจอประตูเลื่อน

แล้วพอไปเจอประตูเลื่อนคุณก็เลื่อนประตูแล้วเดินไปหาคุณหมอ

ตอนนี้คุณผู้ชมเลื่อนเสียงดังให้มันดังหน่อย
แล้วอยู่กับพวกเราส่งไลน์มาคุยกันด้วยค่ะ

เพราะวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามันหลากหลาย
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของ

แต่สุดท้ายเหมือนปะทะคารมจนชกต่อยกัน

เรื่องราวเป็นอย่างไรต้องติดตาม

ไม่คืบสักทีแท็กซี่ต่อยหน้าผู้โดยสารสาว
บอกเลยงานนี้สาวตามไม่ยั้ง
แต่จะตามยังไงต่อต้องติดตาม
มิติใหม่ของการขายโรงเย็น
อยู่ดีก็มีเสียงเตือนปรับความเย็นให้ที
จะเจ๋งขนาดไหนต้องติดตาม
เอาล่ะทั้งหมดทั้งหมดติดตามกันได้ใน
คู่กัดสะบัดข่าว
นี่เราสามคนมัวแต่ตลกกันเนี่ย
ลืมเลยลืมเชิญชวนคุณผู้ชมให้ส่งข้อความไลน์มา
ครับคุณผู้ชมสามารถส่งไลน์มาพูดคุยกับเราได้นะครับ

เอางี้คุณผู้ชมครับเคยไหม
เวลาจะออกจากบ้านนะฮะแล้วแม่ไม่ให้ออก

จะเป็นวิธีอะไร เดี๋ยวเรามาติดตามในช่วง
ได้ไปคุยไปเล่นบ้านเพื่อนนะไม่เป็นไร
นี่เป็นไงเป็นไงได้ผลไหมฮะคือ
คุณแม่เนี่ยกระแทกเสียงมาก่อนเลย จะไปไหน

สุพรรณ ลูกนี้ ยื่นเงิน

น่าจะคบกันด้วยระบบเติมเงินนะ

เติมปุ๊บแหมได้บัตรผ่านทันที
ตัวผมไม่เคยไปขออนุญาตอะไรอย่างนี้หรอก

เลย ผมเวลาจะขอเมียไปข้างนอก

พอศุกร์พอเสาร์เท่านั้นแหละ
ขอเมียว่าปล่อยผัวบ้างเถอะเผื่อได้บุญกับคัน
ปล่อยนกปล่อยปลามันเหมือนกัน

ปล่อยตัวเองไปเที่ยวบ้างได้ผลไหมล่ะ ไม่ค่อยได้ผลเพราะว่าปล่อยไปแล้วมันเงียบๆนะ มัน

ก็ผ่านไปแล้วคุณผู้ชม
ล็กๆน้อยๆกันไปนะคะงั้นพักกันก่อนไหม

จนกระทั่งกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศ
เตือนมาแล้วค่ะว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยนะคะ
ซึ่งตอนนี้หลายพื้นที่ได้รับผลกระทบ
เราไปดูกันหน่อยว่าจะมีที่ไหนกันบ้าง

ค่ะ คุณผู้ชมคะนอกจากพื้นที่ภาคอีสานหลายจังหวัดฝนตกลงมาน้ำท่วมขังแล้วยังมีที่อื่นด้วยนะคะ
แต่ในพื้นที่ภาคอีสานอย่างเช่นจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ยได้รับผลกระทบหนักเลยค่ะ
อย่างภาพที่เห็นนี้นะคะมวลน้ำสะสมไหลทะลักจากโคกหนองขามตำบลรังกาใหญ่อำเภอพิมาย
มาท่วมพื้นที่นี้ซึ่งส่วนใหญ่เป็นพื้นที่การเกษตรชาวบ้านเขาปลูกมันสำปะหลังกัน
มวลน้ำเนี่ยพัดพาตะกอนดินเข้าท่วมเส้นทางระหว่างอำเภอพิมายแล้วก็อำเภอชุมพวงด้วยอะค่ะ
อีกพื้นที่หนึ่งฮะคุณชิสาคุณจูด้ง ที่จังหวัดชัยภูมิฮะครับผม
เมื่อคืนเนี่ยเกิดพายุซัดถล่มเมืองชายภูมิเลยนะ
ทำให้ถนนทุกสายในตัวเมืองชายภูมิเนี่ยเขาว่ากันว่าจมอยู่ใต้น้ำเลย
เพราะว่ามันท่วมสูงขนาดไหนสูงเริ่มต้นนะที่สามสิบเซนติเมตร
ว่าสักเท่าไหนอะสามสิบเซนอะ โอ้หน้าแข้งได้นะ ก็แข้งอะค่ะ
แล้วมันท่วมสูงไปจนถึงสักหนึ่งเมตรได้อะคือบางจุดนะ
จุดนี้ท่วมสูงเป็นเมตรแน่นอนฮะรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ขนาดเล็ก
จอดเสียอยู่ข้างทางหลายคันเลยครับ ครับรวมถึงที่ถนนบรรณาการครับ
ด้านหน้าโรงพยาบาลชัยภูมิน้ำนี่ฮะท่วมท่วมสูงถึงสี่สิบ
สี่สิบเซนติเมตรเลยครับคุณผู้ชมครับทำให้การนำผู้บาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาลเนี่ย
มันทำได้ค่อนข้างยากลำบากนะครับทีนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยก็เลยต้องเร่งติดเครื่องสูบน้ำเพิ่มนะฮะ
นี่ฮะ นี่เพื่อระบายน้ำออกจากตัวเมืองชัยภูมิให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ
ล่าสุดนะคะเช้านี้น้ำแห้งแล้วกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วในพื้นที่ชายภูมินะ
แต่ว่าพื้นที่อื่นยังคงต้องเฝ้าระวังกันอยู่จนถึงวันที่สิบสี่กรกฎาคมนะคะ
เดี๋ยวเย็นนี้ห้าโมงเย็นกรมอุตุก็ออกประกาศเตือนอีกรอบหนึ่ง
ยังไงลองติดตามข่าวสารจากหน่วยงานดูนะคะจะได้เตรียมพร้อมรับมือกันให้ดีค่ะ
ไม่ก็ติดตามกับทางไทยรัฐทีวีนางฟ้าพยากรคุณชิสารออยู่แล้ว
กับคุณสุภาษาด้วยสลับมาเล่าข่าวกัน
ชอบดูคุณสุพัสลามากเลยแสดงอย่างนี้เลย
กี่โมงนะ ตีห้าครึ่งนะคุณผู้ชมนะรอดูกันไทยรัฐทีวียาวแล้วกันค่ะ
ได้ครับนับถอยหลังอีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วศึกแดงเดือดที่ประเทศไทยก็จะเริ่มฟาดแข้งขึ้น
ไปติดตามกันหน่อยบรรยากาศอยากจะให้ดูครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้ดิฉันเห็นคนใส่เสื้อแดงเยอะเลยนะ
ใช่ไม่ว่าจะแมนยูหรือลิเวอร์พูลนี่เมื่อวานฝึกซ้อมตอนฝึกซ้อมเนี่ยก็ไปดูกันนะนี่นี่
แม็กควายแม็กควาย แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดเห็นไหมโอ้ยซุปเปอร์สตาร์ของแมนยูก็มากันเพียบ
ยกเว้นโรนัลโด เอาข้ามเรื่องนี้ไปเดี๋ยวดราม่า เออไม่มาเหรอคะ
จะเปิดให้แฟนบอลเข้าไปในสนามเนี่ยก็สักประมาณบ่ายสามนะ
ก่อนที่ทางคุณแจ็คสันหวังจะขึ้นโชว์ในช่วงเวลา สิบหก เอ่อ ขอไปครับ
ค่ะ นี่นี่ซาร่าซาร่า เอออุ้ยอยากดูเลยอะอะคุณผู้ชมครับ
แต่ส่วนเรื่องที่จอดรถเนี่ยเน้นอย่างนี้ว่าไม่แนะนำให้เอาไปดีกว่านะครับ
เพราะว่าโอ้โหรถมันเยอะนะฮะไม่สามารถจอดได้ครับ
บริเวณสนามราชมังคลากีฬาสถานเนี่ย เอาไงเดินไปไหม โอ้โห บ้านอยู่
ฝั่งคนไม่ขาลากเหรอคะคุณ ใช้บริการรถสาธารณะดีกว่า
ใช้บริการแนะนำว่าให้นั่งรถสาธารณะดีกว่า
แต่ถ้าบริการสาธารณะเนี่ยเอ๊ะเขาโก่งราคาสามารถแจ้งได้นะ
ที่สอนอหัวหมากนะครับแจ้งได้ทันทีเลย
นี่โจต้าโจต้าโอ้ยเตรียมพร้อมแล้ว

นานๆเนี่ยเขาจะมาเจอกันนอกเกาะอังกฤษ ใช่ แล้วมา เตะที่เมืองไทยด้วยมันเป็น อะไรที่ โอ้โห เป็นอะไรที่ยาก มาก ก็คือ ที่เมืองไทยบ้าน เรา โอ้โหแล้วคือ ทีมดังทั้งสอง ที่เขาพูดว่าศึกแดงเดือดนี่คือใช่เลยใช่ไหมคะจริงๆครับ
จะสู้แสกศึกศึก อะเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น จะ กำลังจะจะไป อ๋อ หุย ศึกแดง เดือดที่บ้านได้หรือเปล่า เออ โอ้ศึก แดงเดือดที่บ้านเหรอ เอางี้ก็ต้องยอมแหละ ยอมยอมฝ่ายไหนก็น่าจะรู้นะอ่าอะ
แต่อย่างที่บอกคุณจูด้งเตือนแล้วนะคะว่ายังไงใช้บริการรถสาธารณะดีกว่าเนาะ จริงฮะ
ไปดูเรื่องราวของการขับขี่ย้อนสอนบ้างมันก็เลยเป็นเหตุไงเพราะมันทำให้คนอื่นเขาอาจจะเดือดร้อน
ทางเจ้าหน้าที่รอปภเขาก็เลยมาห้ามกลายเป็นมีปากมีเสียงกันแบบนี้ค่ะ
แล้วคุณมีปัญหากะมึงบอก อ่า อ่าแล้วคุณมาด่าพ่อแม่ผมก่อน อ้าวแล้วคุณด่าพ่อแม่ผม คุณมา ด่าพ่อ แม่ผม คุณมาด่าพ่อแม่ผมอ่าแล้วคุณมีสิทธิ์ผลักตัวผมไหม คุณมีสิทธิ์ผลักตัวผมไหม คุณไม่มีสิทธิ์มา อย่ามาผลักตัวอย่าอย่าอย่าอย่า อะหนึ่งตีตีแฮมตีแฮมตีตีตีเลย ตีแฮม เอาเลย อะ ไม่ปล่อย เอาเลยตี ตีมาเลย ตีมา ตีมาเป็นพยานนะครับทุกคน โดน อะ
กับคนที่ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ย้อนสอนมาเข้ามาที่สถานีขนส่งมีปากมีเสียงกันแล้วค่ะ
บอกว่าถูกคู่กรณีด่าพ่อด่าแม่
คือมันก็ต้องแยกแยะนะแยกกรณีนะ
ในเรื่องการขับย้อนสอนโอเคก็ผิดในเรื่องของการจราจร

แต่ก็เรื่องของการทำร้ายร่างกายกันก็ต้องแยกไปอีกหนึ่งเรื่องนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าสุดท้ายก็มีการทำร้ายร่างกายกันด้วย
เหตุการณ์เนี่ยเพิ่งเกิดวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมนี้เองค่ะ

คนที่ถ่ายคลิปที่โดนทำร้ายเขาว่าอย่างนั้นนะ
เขาบอกว่าตัวเขาเองน่ะขับรถไปทำธุระแต่ทางรอปภ.
ห้ามบอกไม่ให้ขับรถเข้าไปในสถานีขนส่งผู้โดยสาร

ขนส่งบขศในแต่ละจังหวัด

ที่จอดก็หาแทบไม่ได้ ยากอยู่แล้ว

แล้วด้วยความที่ว่าวันนั้นฝนมันตกเขากลัวเอกสารจะเปียก
เขาก็เลยขอทางรอปภบอกขอเข้าไปได้ไหม
ขับย้อนสอนไปด้านหลังบขศตรงนี้
แล้วไปจอดหลังรถโดยสารประจำทาง
เนี่ยฮะสุดท้ายพอเขาขับเข้าไป
รอปภไม่พอใจเข้ามาต่อว่าไม่พอก็ทำร้ายร่างกาย
อย่างในคลิปแต่อย่างที่เห็นมันเหมือนมีการ ทะเลาะกันด้วย
ปากเสียงก่อนแล้วก็ลงไม้ลงมือกัน
นายพลพัฒน์เนี่ยนะเขาก็แจ้งความกับตำรวจฐานทำร้ายร่างกายแล้วอะค่ะ
ซึ่งตำรวจก็จะส่งผู้บาดเจ็บไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลอีกทีนึง
เดี๋ยวจะเชิญรอปภเข้ามาให้ปากคำ
แต่ขณะเดียวกันพี่รอปภเขาก็รู้สึกว่าได้รับความเดือดร้อน
เขาก็แจ้งความกลับเหมือนกันโอ้ก็ต้องดูแล้วค่ะว่าอ่า
ต้นสายปลายเหตุที่มาที่ไปอย่างไรต้องฝากคุณตำรวจช่วยจัดการนะคะ
บางทีเหมือนคุณรปภเขาก็พยายามจะทำหน้าที่เขาอะ
ก็เข้าใจต่างคนต่างก็จะทำหน้าที่ของตัวเอง
ใช่ ค่ะค่อยคุยกันนะคะ
โอ้โหฉุนผู้โดยสารปิดประตูแรงครับ
ลงมากระหน่ำต่อยผู้โดยสารไม่ยั้งเลย
ผู้โดยสารลงไปนอนกองกับพื้น
แต่ว่าเหตุการณ์ที่แท้จริงมันเกิดขึ้นได้อย่างไร

โอ้โหคุณจูด้งเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่าคนที่โดนทำร้ายเป็นผู้หญิง
ใช่ใช่ฮะแล้วหูแล้วดูฮะหลายตุ๊บเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจนภาพเหตุการณ์มันตัดไปแบบนี้
คือนี่ครับคุณผู้ชมเล่าอย่างนี้คือผู้โดยสารสาวคนนี้เนี่ยเขาถ่ายคลิปครับ
ขณะที่โชเฟอร์แท็กซี่เนี่ยกำลังโมโหเดือดและเลือดขึ้นหน้าฮะปรีเข้ามาหาเรื่องเลยฮะ
แล้วก็ตบโทรศัพท์ของเธอนะฮะแล้วโทรศัพท์ก็ตัดคลิปไปนะฮะ
เหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาครับ
แล้วก็มีการแจ้งความไว้ที่สอนอบางนาแต่ คดีเนี่ยโอ้ยไม่คืบหน้าเลยอืม
ผู้โดยสารสาวคนนี้ก็เอาคลิปมาโพสต์ลงโซเชียลแล้วกัน

ลงพื้นที่ยังจุดเกิดเหตุในคลิปนั่นแหละ
ก็คือแถวถนนศรีนครินทร์
แล้วก็ไปกับใครนางสาววิยดาผู้เสียหายนั่นแหละ
เล่าให้ฟังถึงวันเกิดเหตุมันเกิดอะไรขึ้น
ตัวเธอเล่านะครับบอกว่าก็นั่งรถแท็กซี่คันนี้มาเนี่ย
จากบ้านพักย่านเทพารักษ์เพื่อจะไปทำธุระแห่งหนึ่ง
แต่พอมาถึงแถวตรงนี้ถนนศรีนครินเนี่ย
เห็นว่าคนขับแท็กซี่ขับช้ามาก
คาดว่าความเร็วอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

แต่อย่างนี้ถามว่าทำไมต้องช้ารถมันเยอะเหรอ

แล้วเธอสังเกต เห็นว่าคนขับมีอาการเบลอ

เออลอยจากอะไรน่าคิดนะ

ก็เลยเขาเนี่ยก็เลยบอกคนขับว่า
พี่จ๋าช่วยเร่งหน่อยได้ไหมคือรีบ
คนขับแท็กซี่ก็ด่าเธอกลับไปนะบอกโอ้โหขับไวก็ไปชนคนอื่นนะเท่

เธอก็เลยตอบกลับไปว่าโอ้โหพี่มันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกมั้ง

คนขับก็เถียงมาไม่หยุดครับจึงเธอเนี่ยลงจากแท็กซี่ครับ
แล้วก็จ่ายค่าโดยสารไป หกสิบเก้า บาท แต่ว่าที่มิเตอร์เนี่ยมันคือว่า เจ็ดสิบ บาทนะ
แต่ว่าคนขับไม่ยอมทอนอีกหนึ่งบาท
อ่าก็คือเธอจ่ายไปเจ็ดสิบเนาะ ใช่ไหมมิเตอร์ขึ้นหกสิบเก้า มิเตอร์ขึ้นหกสิบเก้า แล้ว
แต่ทีนี้มันต้องทอนบาทนึงไง แต่ด้วยความที่ว่าเข้าใจไหมคน ใช่ฮะ
โมโหกันแล้วทะเลาะกันแล้วบาทเดียวก็เอาอะถูกไหมล่ะ ก็คนไม่พอใจกันอะ ทอนมา บางทีก็หยวนหยวนปัดเศษกันเหมือนกันนะ ใช่ไหมล่ะ
แต่ในช่วงวินาทีนั้นคือทะเลาะกันแล้วไง ทีนี้พอจะขอทวงเงินไอ้บาทเดียวนี่แหละครับคุณผู้ชมครับมันทำให้เรื่องเนี่ยมันยิ่งร้อนหนัก ใช่ไง
เพราะว่าอะไรตัวผู้โดยสารจะลงจากรถก็ลงไม่ได้
เหมือนกับว่าโดนล็อกอะไรสักอย่าง
ลดกระจกลงแล้วเอื้อมมือออกไป
แล้วไปเปิดประตูจากข้างนอก คุณนึกภาพออกไหม ไปเปิดประตูจากข้างนอกมันลำบากนะ อ้าว
ใช่ไงมันต้องแบบว่าเอื้อมออกไป
แล้วทีนี้พอเธอออกมานอกรถปุ๊บ
เหมือนกับว่าคนขับไม่พอใจที่ตัวผู้หญิงน่ะปิดประตูแรง
ครับโอ้ทีนี้มีปากมีเสียงโดนทำร้ายร่างกาย
ตัวเธอเองก็โมโหก็ยอมรับว่าถีบไปที่กันชนของรถคันนั้นด้วย
แล้วพอถีบไปเท่านั้นแหละครับก็ตามในคลิปเลย
เป็นเหตุการณ์แบบนี้นี่แหละครับ
แต่ยังดีอยู่อย่างหนึ่งมีพลเมืองดีแถวนั้นเขามาช่วย

ว่าส่วนความคืบหน้าทางด้านคดีครับคุณผู้ชม
ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกมนเสกตระกูลพาณิชย์ครับ

เขาบอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
หลังจากได้รับแจ้งความแล้วเนี่ย
ก็ได้ให้ผู้เสียหายไปตรวจร่างกายตามขั้นตอนครับ
แล้วก็ได้ออกหมายเรียกคนขับรถแท็กซี่

ทำร้ายร่างกายผู้อื่นแล้วนะครับ
งี้เราก็ยินดีนะถ้าคุณแท็กซี่เนี่ย

เพราะเราได้ข้อมูลจากมุมหนึ่งของผู้โดยสารอย่างเดียวถูกไหม

แล้วบอกอย่างนี้นะแท็กซี่ดีเขาก็มีเยอะ
แต่ไอ้ที่เป็นข่าวเป็นข่าวก็ต้องมาเล่ากัน

ซึ่งส่วนใหญ่เป็นข่าวก็เพราะเป็นเรื่องนี่แหละ
จริงมันอาจจะเป็นแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ได้

เห็นชัดเลยว่าฝ่าไฟแดงไป
สุดท้ายมันก็เกิดอุบัติเหตุครับ

เนี่ยแดงได้สักพักใหญ่แล้วนะ แต่ ค่ะ

พุ่งต่อ สุดท้ายชนครับ อุ้ย

โอ้โหเนี่ยฮะชัดเจนเลยครับ

ซึ่งถ้าดูจากสถิตินะ
ถ้าคุณไปดูสถิติจริงเนี่ย
การเกิดอุบัติเหตุปัจจัยหลักเลยนะ

ก็คือไม่เคารพกฎจราจร
สุดท้ายเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ทุกทีครับ
ดูแบบนี้ก็คือให้เราเตือนกันตัวเองไงนะคะ

เกิดเป็นอุบัติเหตุแบบนี้ค่ะ
โอ้โหเห็นแล้วหวาดเสียวเหมือนกันนะคะครับ
รถเนี่ยสะบัดกวัดแกว่งไปมาเลยค่ะ
แล้วเราก็ลุ้นว่าจะหยุดได้หรือเปล่า
จะตกทางหรือเปล่าเนี่ยจังหวะนี้ค่ะ

แล้วรถคันที่ตามมาที่มีกล้องหน้ารถ

คันหลังที่มีกล้องหน้ารถเนี่ย

เขาเตือนไว้ก็คือฝนตกด้วยถนนลื่นด้วย

คุณผู้ชมไปดูเรื่องการขายของบ้างครับ
ขายโรงเย็นแบบเดิมเนี่ย

ขายแบบใหม่แบบสับครับ
เฮ้ย จูด้งขายแบบไหนนะ โอ้โฮ

สับสับ โอ้เสียงมันสับสับสับ
นึกว่าขายหมูบอก ขายตับ

คือเอาอย่างนี้ไอ้นี่ไอ้ตัวนี้มันเป็นเขาเรียกว่า
เครื่องที่เรียกแล้วก็เช็คว่าโรงมันเย็นหรือเปล่า

ออกมาว่าเนี่ยโรงไม่เย็นนะมาดูหน่อย

ส่วนใหญ่คนมันเขาไม่ได้ใช้

เฮ้ยโรงมันเย็นจริงหรือเปล่า

ใช่ก็เลยต้องมีอะไรทดสอบหน่อย
คือร้านนี้ชื่อว่าร้านวิเชียนบุรีโรงเย็น
อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นญาติกับไก่ย่างวิเชียนบุรีหรือเปล่า

ร้านนี้ครับอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
เขาจ้างทำขึ้นมาเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าครับ
เพราะว่าร้านเนี่ยได้ติดตั้งอุปกรณ์ตรวจอุณหภูมิไว้
พออากาศในโรงเนี่ยร้อนขึ้นปุ๊บ
อุปกรณ์นี้ก็ส่งเสียงเหมือนซีริเลยฮะ

โลงไม่เย็นเรียกช่างมาปรับความเย็นทีจ้า

ภาษาไทยภาษาลาวก็มีสวัสดีสบายดีเจ้า
หรือจะภาษากัมพูชาอรุณสังสะเฮย

คุณอย่ามั่วคุณจูด้ง

ทางร้านเนี่ยเขายังจ้างจ้างให้เพจชื่อดำกับบิ๋ม

คุณชิสาผมจะบอกให้ว่าเพจนี้คนตามเป็นแสน
ก็นั่นไงเขาถึงให้มารีวิวให้ ดังมาก
แล้วคุณเชื่อไหมว่าเพิ่มยอดขายได้เยอะมาก เออ
นึกว่าโดนแกล้งนะคะแต่ว่าเป็นเรื่องจริง
อยากให้ดูตอนเขาอินบล็อกคุยกัน

จะมีสินค้าอะไรมาให้รีวิวครับ
โอ้โห โรงเย็นค่ะเท่านั้นแหละ
โรงเย็นที่ผลิตอยู่เนี่ยที่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์เพชรบูรณ์นะครับ

สำหรับคนที่ยังไม่มั่นใจสินค้าทางร้านบอกว่าสามารถทดลองก่อนได้
แถมมีแพ็คเกจ แพ็คเกจฝึกคุยกับรากมะม่วงฟรี

แต่เรื่องของเรื่องเขาทำขำให้ดูกันแบบขำแล้วกัน
คุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันหน่อยเห็นเขาบอกว่า
ภรรยาอยากจะเอาใจสามีเหรอคุณชิสา
แต่งตัวสวยรอรับจะสวยว้าวตาลุกวาวขนาดไหนไปดูกัน
ทุกคน กลับมาบ้านเจอสภาพเนี้ย พูดไม่ถูกเลย

เดี๋ยวก่อนดูดิเต็มเต็มนี้ ไม่

จบด้วยผ้าถ้าโพสต์สวยบอกเลยว่าชุดนี้ขอเอาใจแฟนจริงกลับมาจะได้ ยิน
สมัยก่อนนั่นคือชุดนางแมวยั่วสวาดนี่มันชุดสไปเดอร์แมนยั่วสวาด
ดูกันเลยแบบนี้นะคะยั่วได้ไหมก็แล้วแต่บ้าน
ก็ดีนะจะได้มีเยื่อใหญ่

ทีนี้ละยุบยับเลย
ขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยนะจ๊ะขอให้มีความ
สำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบ
ในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุก
ช่องทางออนไลน์ และดูสดพร้อมกันทาง